มีคุณยายวัยเจ็ดสิบหกปีถูกหลานชายที่เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเนี่ย
จนโตเป็นนุ่มอายุยี่สิบหกเนี่ยฆ่าตายนะเพราะว่าหลานเนี่ยหลอนยาเสพติดครับ

นี่ฮะญาติพี่น้องก็ร้องไห้กันหลังจากมาเจอศพคุณยายนะฮะ
เช้าวันนี้นะครับเป็นบ้านในพื้นที่บ้านหนองแวงเหนือ
ตำบลภูปออำเภอเมืองจังหวัดกาลสิน
ไปเจอศพคุณยายอยู่ในบ่อซีเมนแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับ
เป็นบ่อซีเมนหลังบ้านนะฮะคุณยายเขียวอายุเจ็ดสิบหกปี
ชื่อจริงคือนางคำพรคำยุธานะครับ สภาพศพของคุณยายเขียวเนี่ย
ถูกของมีคมฟันเข้าต้นคอด้านซ้ายสามแผลนะฮะท้ายทอยอีกสามแผล
หัวไหล่ซ้ายอีกหนึ่งแผลรวมเจ็ดแผลนะครับ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบสองชั่วโมง ก่อนจะมีคนมาเจอศพ
เช้าวันนี้ คนก่อเหตุชื่อโดมนะอายุยี่สิบหกปี
เป็นหลานชายของยายเขียวในโดมเนี่ยชื่อจริงชื่อเอกชัยอุทัยดา
หลังก่อเหตุไม่ได้หนีไปไหนนะฮะ คือเช้าวันนี้ เขาไปทำไร่
ทำนานทำไร่มันสำปะหลังกับญาติญาติอะ นี่ฮะเห็นไหมฮะ
พอถูกจับได้สีหน้าเรียบเฉย ไม่มีอาการตกอกตกใจอะไรเลยกับเรื่องที่เกิดขึ้น
นี่คือโดมเหรอคะ ใช่ครับ ตำรวจก็พยายามถามว่าเออ
ไปฆ่ายายทำไมไปทำยายทำไม โดมไม่ตอบ เอาแต่นั่งเนี่ยฮะ
ญาติคนนึงเนี่ยเดินถือขวานขึ้นมาบนเถียงนาตรงนี้เลยนะฮะ
จะมาเอาเรื่องโดมนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นยังไง ก็ให้บ่หรือยังไง
นี่ฮะญาตินี่จะมาเอาเรื่องบอกทำไมชั่วอย่างนี้โดมนี่ยิ้มอย่างเดียว

ยิ้มนั่งยิ้มอย่างเดียว เนี่ยลงมาก็ยังเดินยิ้มเนี่ยถูกใส่กุญแจมือจะเอาตัวไปโรงพัก
นี่คือโดมเพิ่งฆ่ายายนะอย่างโหดเยี่ยมด้วยนะ
เนี่ยไม่พูดไม่จาไม่ตอบอะไร ยิ้มอย่างเดียว เดี๋ยวดูตอนที่ญาติขึ้นมาอีกรอบนึงอะ

ต้องดูตอนที่มีซ้อนตัวหนังสือนะฮะตอนที่ญาติขึ้นมาเมื่อเมื่อสักครู่นี้ ค่ะ มันเป็นอะไรพอจะฟังเนาะพอจะฟังเอาเป็นไรอ๋อโอ้เรื่องว่าเรื่องอ๋อนั่งดูน้ำกันไหนเนาะมันเป็นอะไรพอจะฟังแล้ว มันเป็นอะไร ที่เขาไปเนี่ย เป็นอะไร เราให้บ่หรือยังไง
โดนด่าว่าชั่วแต่โดมนั่งยิ้ม คืออันนี้ถ้าโดมไม่ป่วยก็คือต้องโดนตัวไหนสักตัวหนึ่งมาแล้วล่ะ นี่ฮะ
คือถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่เนี่ยญาติเดินถือขวานขึ้นมาเลยนะ
ไม่งั้นมีเหตุซ้ำซ้อนแน่ๆมีลูกชายของคุณยายเขียวนะฮะลูกชายของผู้ตาย
แล้วก็เป็นลุงของในโดมคนก่อเหตุนะครับ ชื่ออนุลักษ์นี่คนนี้นะฮะอายุสี่สิบเจ็ดปี
บอกว่าก่อนจะเจอศพแม่เนี่ยเช้าวันนี้เขาพาในโดมหลานชายกับเพื่อนบ้านมากันสามคน
มาไร่มันสำปะหลังนะห่างจากบ้านเนี่ยแปดถึงเก้ากิโลเมตร
นะครับเพื่อมาทำไร่ทำมันสำปะหลังกัน
กินข้าวเช้าเสร็จนะเขาก็พูดบอกเออเดี๋ยวโทรไปหาพี่สาวหน่อย
ว่าเห็นแม่ไหมเมื่อเช้าไม่เจอแม่
แต่ในโดมหลานชายได้ยินบอกอ๋อไม่ต้องโทรหรอก
ผมฆ่ามาแล้วอยู่หลังบ้าน บอกงี้ฮะ ทีแรกเนี่ยทาง คุณอนุรักษ์เขาบอก
ผมก็ไม่เชื่อนะคิดว่าเอ๊ะหลานชายพูดเล่นหรือเปล่า
ก็เลยถามกลับไปบอกฆ่ายายทำไมอะ
โดมบอกฆ่าเฉยยายขี้บ่น

เอกใจก็เลยโทรไปหาเพื่อนบ้าน

แม่ฮะคือคุณยายเขียวเนี่ย
ถูกในโดมฆ่าตายอยู่ในบ่อซีเมนหลังบ้านจริงครับ
ก็เลยรีบแจ้งตำรวจให้มาคุมตัวในโดม

ผมว่าหาที่เด็กคนจม
เสพครับประมาณสิบมือเท่านึงเนี่ยนะ แต่มันได้เสียมก็เบื่อ

โดมเสพยาเสพติดฮะ นี่ไง

วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรา
ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับ
แล้วไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเจ็ดนาฬิกาสี่นาที
วันนี้ฮะเช้าวันนี้นี่เองเห็นไหมฮะนี่นี่
คืออนุรักษ์เนี่ยลูกชายของคุณยายเขียวอะ ค่ะ เป็นลุงของโดมเนี่ย
แล้วก็มีเพื่อนบ้านอีกคนนึงนี่ขี่จักรยานยนต์ซาเล้งกันนะฮะ
ผ่านร้านขายของชำแถวหมู่บ้านเพื่อจะไปไร่มันสำปะหลัง
โดยมีโดมไปด้วย นี่ซ้อนท้ายไปเลย
ตอนนี้เนี่ยทุกคนยังไม่รู้นะว่าโดมเนี่ยฆ่ายายไปแล้ว
แล้วเอายายเนี่ยไปทิ้งไว้ในบ่อซีเมนหลังบ้าน
วันนี้คุณจ๋าก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ญาติญาติเอาผ้าห่มที่ใช้ห่อศพคุณยายเขียว มาเผาในบ่อปูนซีเมน
จุดที่เจอศพคุณยายเขียวนั่นแหละ
ลูกสาวของคุณยายเขียวบอกว่าบ้านหลังนี้เขาอยู่กันสี่คน
ก็คือแม่นะคือยายเขียวเนี่ยในโดมหลานชาย
แล้วก็มีหลานอีกสองคน ส่วน นี่ฮะลูกสาวที่เล่าให้เราฟังเนี่ย
บอกว่าเธออยู่คนละหลังแต่จะมาส่งกับข้าว
มาดูแลความเรียบร้อยให้แม่ที่บ้านเนี่ยอยู่ตลอด
แต่เมื่อวานเนี่ยไม่ได้มา ก็เลยฝากหลานให้เอากับข้าวมาให้ยาย
หลานบอกมาถึงบ้านแล้วนะแต่ไม่เจอยาย
ก็ยังคิดว่าเอ๊ะสงสัยแม่เนี่ยไปนั่งเล่นบ้านเพื่อนบ้านหรือเปล่า
จนกระทั่งเช้าวันนี้มาเจอศพ
ส่วนในโดมเนี่ยพฤติกรรมคือชอบขอเงินยาย
ได้เงินก็เอาไปซื้อยาบ้ามาเสพจนมีอาการหลอน
เคยพาไปบำบัดรักษาแล้ว
แต่สุดท้ายก็วนกลับมาเหมือนเดิมแบบนี้
ก็แบบก้าวร้าวฆ่าคนไปทั่ว
ไปไปรักษาไปรักษามาเป็นปีก็ไม่กินยา

เขาก็ไม่เขาก็ไม่กินยาก็พาไปเอาเป็นปีรักษาเป็นปี
พาไปบำบัดพาไปแม่พาไปหมดทุกอย่าง
ไปจนหมดแรงจนไม่มีเงินจะช่วย
เหลือก็หมดแรงแล้วก็ปล่อยเลย
ยายก็บอกปล่อยเดี๋ยวจะดูกันเอาเอง
ก็มาดูบ้างไม่ดูบ้างเมื่อวานไม่ได้มา
ส่วนญาติของคุณยายนะครับบอกว่าตัวในโดมพฤติกรรมเสพยาบ้ามานานแล้วนะครับ
ขอเงินยายตลอดบางทียายไม่ให้ก็ขโมยเงินยายเอาไปซื้อยาบ้ามาเสพ
เมื่อวานคาดว่าในโดมคงมาขอเงินยายอีก

เชื่อว่าตอนที่ยายกำลังเปิดตู้เย็นเตรียมทำกับข้าวอะไรพวกนี้
โดมน่าจะมาจากด้านหลังแล้วก็ฟันยายอย่างไม่ยั้งนะฮะ
เพราะว่ามีเลือดเนี่ยกระเด็นอยู่แถวตู้เย็นแล้วก็ตามพื้นห้องครัว
จากนั้นในโดมก็อุ้มศพยายไปทิ้งไว้ในบ่อปูนซีเมน
แล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อเช้ายังไปไล่มันสำปะหลังอีก
พฤติกรรมของนายโดมชอบทำร้ายร่างกายคนอื่นด้วยนะครับโดนมาหลายคนแล้วนะฮะ
ซึ่งในโดมเนี่ย ยังเคยฟันหัวลูกชายของยายเขียวคนหนึ่งเมื่อเดือนก่อนด้วย
ตอนนี้โล่งใจมากที่ถูกตำรวจจับไปได้

แม่ญาติพี่น้องเขาเคยสั่งห้ามอะไรบ้างไหม ห้ามห้ามทุกอย่าง

เมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะเขาชื่อคุณมานิด
บอกเมื่อเช้าก็นั่งรถซาเล้งไปกับ

แล้วรอตำรวจให้มาควบคุมตัว
โดมนี่บอกถ้ามีปืนจะยิงตัวตาย

ปากคำโดมอยู่เจ็ดชั่วโมงกว่า

ไปห้องคุมตัวผู้ต้องหาเนี่ย

โดมเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น

แล้วบอกจะไม่ขอโทษยายด้วย
ได้นะ อ่า มันมาจากอะไรคะ เราทำยายทำไมคะโยพะดม อยากฝากอีหยังถึงยายบ่ไอ้โดม

อยากว่าฮอดเพิ่นบ่ อยากขอโทษยายไหม บ่ เป็นหยัง

เครียดแค่นี้

ตอนนั้นที่เราก่อเหตุเนี่ยประมาณกี่โมงได้ดู
ประมากกี่โมง

เนื่องจากเสพยาเสพติดแล้วหลอนนั่นแหละในโดมเองก็มีประวัติการเสพยาเสพติดอยู่แล้วนะครับ
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็เรื่องการเสพยาบ้าด้วยนะครับ
ส่วนร่างของคุณยายนะครับครอบครัวก็รับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
นี่ฮะวันนี้ก็รับศพมาเรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะฮะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ โอ้โหพิษภัยยาเสพติดนะ